ต่อที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกรสินนะครับ

กำลังไปทำธุระจู่ไฟไหม้พึบขึ้นมา
ต้องกระโดดออกมาจากรถแป๊บเดียว

จะโดนย่างสดอยู่แล้วคุณผู้ชมนะฮะ

นี่หนีออกมาได้ทันไม่งั้นอาจจะเสียชีวิต
ไปแล้วก็ได้ครับอันนี้คือวัดอารามมงคล
อยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกรสินครับ

จากคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ลูกศิษย์วัดและเป็นเจ้าของรถ

เป็นคนขับรถแล้วปกติแล้วเนี่ยเจ้า

มามันก็หลายมือเป็นรถที่มันติดตั้งแก๊ส

เรื่องของแก๊สทั้งเรื่องของระบบไฟต่าง

พบว่าระบบไฟมันเริ่มมีการขัดข้อง

ก็ยังขี่ได้อยู่นะขับได้อยู่นะ
แล้วก็เอารถขับไปจอดที่วัด
ก่อนเกิดเหตุตั้งใจจะขับออกไปทำธุระนะฮะ

สตาร์ทชึ่งขึ้นมาแล้วมันเกิดเหตุไม่คาดฝันคือมันมีไฟขึ้นที่แผงควบคุมวงจรที่
ภายในรถนะครับเขาเห็นท่าไม่ดีรีบเปิดประตูกระโดดออกมาครับ
กระโดดออกมาแป๊บเดียวเสี้ยววินาทีรถระเบิดตู้มเลยนะฮะเปลวไฟลุกขึ้นมา
เลยเขาก็วิ่งหนีให้มันห่างจากรถนะฮะแล้วก็มีเสียงระเบิดที่ล้อตามมาอีก
สามสี่ครั้งปุ้มปุ้มปุ้มแบบนี้นะฮะเขาบอกว่าโอ้โหเคราะห์ดีมากที่แบบ
หนีออกมาได้รอดทันหวุดหวิดไม่งั้นถูกไฟคลอกตายไปแล้วนะฮะหรือไม่ก็ถูก

ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากระบบไฟขัดข้อง
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่ามันคือมันคือการสัญญาณแรกที่บอก
ที่เขาซ่อมเองนั่นแหละรถเองก็เก่า
ใช้งานมาหลายปีติดตั้งแก๊สมีการดัดแปลงไฟต่างมากมายด้วย
นะฮะก็เลยสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
มามาคุยกับคนใช้รถติดแก๊สอย่างผมหน่อยไหมล่ะ

ยังติดแก๊สอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าผมติดเมื่อสักสิบปีที่แล้วจำได้ว่าน้ำมันแพงแบบเติมไม่ได้
ช่วงที่ทุกคนแห่ไปติดแก๊สกันหมดเลยเพื่อจะประหยัด
คืออย่างนี้ฮะแก๊สเนี่ยนะครับรถติดแก๊สเนี่ยอย่ารอให้มีอาการครับ
คือช่างเนี่ยที่เขาติดตั้งแก๊สให้ท่านเนี่ย
เขาจะนัดสามเดือนหกเดือนท่านต้องไป
ต้องไปเช็คบ่อย คือผมบอกเลยว่าอันเนี้ย
อย่าไปเมื่อมีอาการรถติดแก๊สนะ ไปตามระยะที่เขาบอก ครับ

ส่วนใหญ่คนใช้รถติดแก๊สเนี่ยคือต้องมีอาการก่อน
กว่าจะไปไงต้องได้กลิ่นก่อนอะไรก่อนบางทีมันสายไปแล้ว
ไม่ทันการไง ใช่ แล้วของเขามีอาการแต่เขาซ่อมเอง
เออ ลองตรวจเช็คดูนะคะ
เดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอันตรายจริง